อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
สำหรับตัวเลขล่าสุดวันนี้เนี่ยห้าสิบเอ็ดศพ
ถือว่ามากที่สุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะคะ

ตามหลักเกณฑ์ของทางสบคโดยเฉพาะร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
จะต้องมีการห่อมีการซีลแบบมิดชิด
คือไปถึงไม่สามารถที่จะมีการรดน้ำศพหรือสวดพระอภิษฐรรมอะไรได้

แต่ที่นี่ค่ะที่วัดบางม่วงนนทบุรี
ทางวัดบอกว่าคือเห็นแล้วหดหูใจและเห็นใจทางครอบครัวนะคะ แต่ทางวัดก็กังวลใจว่า ครับ
จะกลายเป็นว่าจะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในวัดหรือเปล่าเพราะว่าครอบครัวนี้นำร่างของผู้เสียชีวิตคือใส่ท้ายรถกระบะกันมาเอง อืม
ไม่มีถุงซิปล็อก ไม่มีการซีลตามหลักเกณฑ์ของทางสบค
แล้วตอนขนย้ายศพผู้เสียชีวิตมา
คุณผู้ชมค่ะคือศพอยู่ที่กระบะท้ายใช่ไหมคะ
แล้วญาติเนี่ยก็นั่งอัดกันมาในรถ
ท้ายกระบะมีคนนั่งจับโลงมาอีกสามคน
ทางวัดเขาก็เป็นห่วงนะคะ
ทางท่านเจ้าอาวาสวัดบางม่วงท่านก็เลยบอกว่ากรณีนี้เนี่ยมันเกิดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ญาตินำศพมาจากจังหวัดสมุทรสาครตอนแรกทุกคนในวัดไม่กล้าที่จะทำพิธีชาปนกิจศพให้
ก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยนั่นแหละแต่พอฟังจากญาติของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่า
ก่อนจะมาที่วัดบางม่วง วนหาวัดเพื่อเผาศพสี่วัดค่ะ สี่วัดปฏิเสธหมดเลย ครับ
ท่านเจ้าอาวาสวัดบางม่วงก็เลยบอกว่าเห็นใจครอบครัวนี้มากแต่ก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัย
แม้กระทั่งญาติของผู้เสียชีวิตเองที่นั่งเกาะโรงศพกันมาจนถึงวัด
รองลงมาก็คือเป็นห่วงสับปะเหลอเป็นห่วงพระลูกวัดเป็นห่วงเจ้าหน้าที่วัด
เพราะถ้าบุคคลเหล่านี้ติดโควิด สิบเก้า โอ้โห ไม่รู้ว่าจะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ในพื้นที่อำเภอบางใหญ่หรือเปล่า
ก็เลยขอความร่วมมือนะคะญาติที่มีความประสงค์จะนำร่างของผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบางม่วง
ขอให้ทำตามหลักเกณฑ์ทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง
ป้องกันการติดเชื้อต่อตัวยาดเองด้วยนะคะ
แล้วก็ต่อทางวัดด้วยค่ะ
แล้วโรงอันนั้นก็ไม่ได้ซีนไม่ได้อะไรเลยนะ
ไม่รู้ปล่อยมาได้ยังไงพ่อก็ไม่เข้าใจ

โอ้โหพระเห็นก็ร้องโอ้โหกันทุกองค์อะ
แล้วเรามันมาแล้วทำไงหลวงพ่อก็สั่งให้ใส่ชุดใส่อะไร
ฉีดยาแล้วก็ช่วยกันยกลง
มันมันเป็นความประมาทนะพลาดพลั้ง
ลำพังคนตายเนี่ยพ่อไม่กลัวหรอกเพราะเขาเดินไม่ได้
แล้วก็ยกขึ้นเมนก็เผาเลย

แต่ว่าคนที่มากับศพโอ้โหกอดลง

มันจะมาเผยแพร่จะมาแพร่เชื้อเข้าเชื้อเข้าสิ
ถ้าเกิดมาเผาที่วัดหลวงพ่อเนี่ยใครไม่มี
ไม่เป็นไรหลวงพ่อไม่ได้คิดอะไรตรงนั้น
นะวัดมันเป็นของญาติโยม
หลวงพ่อกลัวเรื่องเวลาเอาศพมาแค่นั้นแหละ
มันมันทำให้ดีให้โรงพยาบาลเขาแพ็คเพิกมาให้ดีนิดนึง
คือทางวัดไม่ได้ปฏิเสธในการประกอบพิธีชาปนกิจศพให้นะคะ
แต่ขอความร่วมมือญาติของผู้เสียชีวิตให้ดำเนินการให้มันปลอดภัยนะคะ
ส่วนสับปะเหลอวัดค่ะนายสุธวีอายุยี่สิบสองปี
บอกว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาค่ะ
ได้มีการรับเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้ามาโดยตลอดนะคะ
รับทุกกรณีไม่เคยปฏิเสธเลยจริง
แต่ว่าการนำศพออกมาจากโรงพยาบาล
ก่อนหน้านี้มีการห่อมาอย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์ตามกฎระเบียบของสวบค.
มีแต่กรณีนี้นี่แหละที่ไม่ได้มีการบรรจุร่างของผู้เสียชีวิตมาอย่างถูกต้องอะค่ะ

หรือว่าวัดเราเนี่ยทำพิธีให้เผาให้อะไรให้
แต่ขอให้ทาง เจ้าหน้าที่เขา แพ็คมาให้ดีให้เรียบร้อย
ไม่ใช่มาเป็นแบบว่าเป็นตัวศพมาใส่ถุงมางั้นไม่ใช่
มัน อันตราย
ปลายทางอะปลายทางคือวัดอะมันอันตราย
คุณผู้ชมค่ะวัดบางม่วงเป็นอีกหนึ่งวัดในอำเภอบางใหญ่

ที่รับเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
มีค่าดำเนินการที่ทางวัดขอเข้ากองบำรุงรักษาวัดเพียงแค่สิบเก้าบาทเท่านั้น

ทีมข่าวก็สอบถามไปที่สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี
ก็ได้ข้อมูลมาว่าคือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ
ทางวัดไม่ได้แจ้งประสานขอให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือ
ทางสาธารณสุขก็ไม่ทราบเรื่อง
ดังนั้นทางสาธารณสุขจังหวัดก็เลยบอกแบบนี้นะคะ
ถ้ามีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีก
ควรจะแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดอสมหน่วยงานราชการ
ท้องถิ่นในพื้นที่ให้มาช่วยนะคะ
ก็ยืนยันว่าลักษณะแบบนี้มันก็ผิดหลักเกณฑ์จริง

ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
จะต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอน
ให้ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ